ส่วนเรื่องนี้ต้องฟังจริงคุณผู้ชมฮะก่อนหน้านี้ที่มีคนไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วปรากฏว่าถูกรางวัล
แต่มีตราประทับเนี่ยแล้วพอไปขึ้นรางวัลขึ้นไม่ได้เอ้าทำไมเป็นแบบนั้น
มีการชี้แจงจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลมา
ชี้แจงอย่างไรฟังกันในเช้านี้ต้องรู้

หลังจากมีผู้ถูกรางวัลลอตเตอรี่ที่มีตราประทับ
จำหน่ายโครงการสลาก แปดสิบ บาท
แล้วเขาเอาไปขึ้นเงินแต่ขึ้นเงินไม่ได้เนี่ย
ทางผอสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลครับพันโทหนุนสันสนาคมเนี่ยยืนยันว่า

เป็นความสับสนระหว่างสลากที่จำหน่ายในโครงการสลากแปดสิบกับสลากดิจิทัล
โดยสลากที่มันเป็นข่าวเนี่ยนะเป็นสลากที่จำหน่ายในโครงการสลากแปดสิบบาท
ซึ่งผู้ซื้อเลือกซื้อแบบใบจากจุดจำหน่ายของโครงการ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แห่งทั่วประเทศ
ขายในราคา แปดสิบ บาทแล้วชำระเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง
พอถูกรางวัลก็นำสลากไปขึ้นเงินได้ตามปกติครับนี่ท่านท่านผอเขาชี้แจงเลย
ส่วนสลากดิจิทัลซื้อผ่านแอปเป๋าตังชำระเงินผ่านเป๋าตัง
ฉะนั้นถ้ามีสลากถูกรางวัลในมือก็สามารถจะไปขึ้นเงินได้นะครับ
ส่วนสงกรานนี้ใครกลับภูมิลำเนาแล้วใช้มอเตอร์เวย์
ไม่ต้องจ่ายค่าผ่านทางนะครับนี่ขึ้นฟรีเลย
โดยอธิบดีกรมทางหลวงครับได้เตรียมอำนวยความสะดวกให้ประชาชน
ที่เดินทางกลับภูมิลำเนาหรือท่องเที่ยว
ได้ตั้งจุดบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
แล้วยังยกเว้นค่าผ่านทางมอเตอร์เวย์สี่สายให้วิ่งฟรีนะครับ
ทั้งสายเจ็ดกรุงเทพพัทยามาพตะพุธ
สายเก้าบางปะอินบางพลี
สายเก้าพระประแดงบางขุนเทียน
และสายหกปากช่องขามทะเลสอ
ตั้งแต่เที่ยงคืนวันที่ สิบสอง ถึงเที่ยงคืนวันที่ สิบแปด เมษายนครับ
ผู้ขับขี่สามารถเช็คการจราจรแบบเรียลไทม์ได้

ทำไมโลโก้นกฟ้าที่คุ้นเคยเนี่ย

ที่มีการเปลี่ยนโลโก้เป็นชิบาอินุ
เพราะได้สัญญากับผู้ใช้ทวิตเตอร์

บอกให้เขาซื้อทวิตเตอร์แล้วก็เปลี่ยนโลโก้
จากนกสีฟ้ามาเป็นชิบะอินุนั่นเองครับ
แต่ชิบาอินุมันเป็นสัญลักษณ์ของเหรียญดิจิทัล
แต่เรื่องนี้ก็มีชาวทวิตเตอร์ไม่พอใจครับ

แล้วตอนนี้ยังไม่ชัดเจนว่าโลโก้นี้

จะเป็นการเปลี่ยนแค่ชั่วคราวหรือว่าเปลี่ยนถาวรนะครับ